ของเรื่องที่หมู่อาร์มค่อนข้างจะเน้นมากก็คือว่าตัวเองเป็นคนร้องเรียนให้มีการตรวจสอบ
ต้องสงสัยว่ามีการทุจริตแต่ทำไมตัวเองตกอยู่ในอันตราย
และไม่มีหน่วยงานไหนหรือใครหรือกลไกใดในการให้ความปลอดภัยได้เลย
แล้วก็มาเรียนแหมพูดกึ่งมันเป็นตลกร้ายนะคะเป็นเป็นทหารแต่ว่ามาขอให้ภาคประชาชนเนี่ย ช่วยกันหน่อย
เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เราอันตรายแค่ไหนเอาจริงที่ที่บอกว่าอันตรายนี้
เอาที่เรารู้สึกอะค่ะคือเรารู้สึกว่ามันอันตรายแค่ไหนตอนนี้
เอาที่รู้สึกหรือเอาความจริงครับ

ถ้าเอาแค่รู้สึกเนี่ยผมรู้สึกว่า มันก็อันตรายอยู่ในระดับที่เรายังพอที่จะหลบ หลบได้
ยังพอหลบไปทางนั้นหลบไปทางนี้แบบยังมาออกรายการได้
ยังเอาความจริงไปให้ประชาชนได้รับทราบได้ ครับ

แต่ถ้าอีกแบบนึงเนี่ยกรณีเคสการข่มขู่ขู่ฆ่าเนี่ยมันมีจริง
แต่เพียงแต่ว่าเขาตัดคลิปออกไป แล้วมันก็มีการจริง ๆ ว่ามีคนตามผมจริง
ไม่ว่าจะไปทางไหนก็แล้วแต่จะมีคนสังเกตการณ์อยู่ตลอดเวลาว่าเอ้ย
ตรงนี้ใช่ไหมใช่มันไหมไปไหนคือต้องพรางตัวอย่างดีอะครับ
อันนี้พังตัวแบบ ต้องต้องหลบจริงๆอะครับ
คือมันจะมีคลิปวิดีโออยู่ตัวหนึ่งนะคะที่เป็นเหมือนกับ
หมู่อาร์มกำลังโดนอบรมอะนะความหมายคือคล้ายแบบนั้นซึ่งในข่าวก็พยายามจะอธิบายอยู่แล้ว
ว่าจริงคลิปยาวตัวนั้นหมู่อาร์มรู้ใช่ไหมระหว่างตอนนั้นเนี่ยว่ามีการ
มีการอัดคลิปเอาไว้ตอนที่คุยกับผู้บังคับบัญชา อ๋อไม่ได้สังเกตเลย ตอนนั้นผมไม่รู้ครับ ไม่ได้สังเกตเลย
ครับ คือคลิปวันนั้นเนี่ยเป็นเป็นคลิปที่ เขาให้ผมไปขอขมา ขอขมาในเรื่องการร้องเรียนทำให้หน่วยเสียชื่อเสียงแล้วก็จะอบรมวินัยผมนี่แหละ
เรื่องของเรื่องแต่ในคลิปตัวเต็มเนี่ย ถ้าจะกดอัดบันทึกเนี่ยครับผมให้ตั้งให้ตั้งข้อสังเกตให้ว่าจะต้องกดก่อนที่ผมจะเข้าห้องไป
ซึ่งณเวลานั้นจะมีธูปเทียนแพมีพานด้วยครับ เป็นวันขอขมา แล้วมันก็หายไปท่อนนี้ก็หายไป พอหลังจากนั้นมาก็มีการอบรม อืม
นู่นนี่นั่นเออเรื่องร้องลงร้องเรียนผมก็บอกว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้บังคับบัญชาครับ ก็ เอาเอกสารให้ท่านผู้บัญชาการดูเขาบอกว่า
ก็เลยกลายเป็นคลิปต่อมาว่าถ้ามึงคิดว่ามึงไม่ได้ความเป็นธรรมนั่นไงครับแต่มันมีส่วนที่หายไป ถ้าไม่รับความเป็นธรรมก็ร้องมาตามตามลำดับชั้น แต่ร้องไปแล้ว อืม อืม
ผู้ร้องเองจะเดือดร้อนครับ แล้วคลิปที่บอกว่าให้ผมไปยุติเรื่องร้องเรียน ในวันที่ สิบหก เนี่ย ไปเคลียร์เรื่องให้จบ เพราะผู้บังคับบัญชาไม่สบายใจ ก็หายไป
ไปไหน การจะกดปิดคลิปนั้นได้ก็คือจะต้องให้ผมเดินออกมาจากห้อง
ก่อน มันถึงจะปิดคลิปนั้นได้ ผมไม่เชื่อว่ามีคลิปอยู่แค่นั้นครับ
ถ้าเรานับตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมก่อนนะคะที่ฉันนับตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคม
ตัดสินใจคือสุดท้ายคือคือมันเรียกว่าทิ้งอนาคตเลยก็ได้
ถูกไหมมันก็คือทิ้งอาชีพทิ้ง อ่า ก็คือหนีแล้ว วันที่จะขังเขาอะ วันที่สิบแปด
ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ตัวเองเผชิญอยู่แน่คือหนีราชการแล้วเดี๋ยวต้องขึ้นศาลเนี่ยนะคะ
คือวันที่สิบแปดตอนที่หนีมาคือตอนนั้นมันมันรู้สึกมากขนาดไหน
แน่ใจมากขนาดไหนว่าเราเราอยู่ไม่ได้แล้วอันตรายแล้ว
คืออะไรที่ทำให้ทิ้งทุกอย่างเลยวันที่สิบแปดแล้วหนีเลย
คือมันเป็นคำพูดของท่านผู้บัญชาการศูนย์ตามที่มีในคลิปแหละครับ
แต่ในคลิปถูกตัดออกไปผมย้ำว่าคลิปถูกตัด

น่าจะเป็นขบวนการดิสเครดิตผมมากกว่า
แล้วมีคำพูดข่มขู่ผมมาในเชิงข่มขู่แล้ว
ว่าผมอาจจะตายในห้องขังเป็นคนที่สอง
แล้วเมื่อเกิดเกิดเหตุการณ์วันที่ สิบสาม มีนานะครับ
แล้วเมื่อเมื่อสิบแปดมีนาเนี่ยจะสั่งขังผมเนี่ย
ผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นตามที่เขาพูดแล้วล่ะครับ

เพราะเดิมทีแล้วจะขังผมในวันที่สิบหก
แต่ด้วยความที่ว่าไปขอคำมาแล้วต้องการให้จบ
ก็เลยให้ผมไปยุติเรื่องร้องเรียน
โดยให้โอกาสผมวันที่สิบหกนั้นแหละไปยุติเรื่อง

โทรไปทางผู้ตรวจการแผ่นดินว่าผมจะยุติเรื่อง
ขอยุติเรื่องเขาบอกทำได้ตลอดทำได้ทุกเมื่อ
แต่กลับกลายเป็นว่าวันที่สิบเจ็ดผมกลับไปหน่วยปุ๊บ
มีคำสั่งขังผมมาว่าผบไม่ยอม
ที่ไม่ยอมเนี่ยไม่ยอมเพราะอะไรรู้ไหมครับ

พูดแบบความจริงทางนั้นเขาจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ

คือผมได้ข้อความทางไลน์ที่หัวหน้าแผนกธุรการให้ผมดู
มันคือข้อความที่ผมไปร้องเรียนไว้ที่
สายด่วนสายตรงทบครับ

เวลาที่พูดว่าคนจะสั่งขังผอบอเนี่ยหมายถึงใครคะ

คือถ้าไม่เป็นอะไรอันตรายกับเขาที่ฉันไม่ต้องรู้ได้ค่ะ
ต้นก่อนคือเขาออกมาร้องเรียนให้มีการตรวจสอบว่ามีการทุจริตนะคะ ในสังกัด

มันระบุคนได้มาระบุจำนวนเงินได้

เอาเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยอะค่ะ มีนะ
เนี่ยนะตัวอย่างหนึ่งนะ

อันนี้นะครับ การ ทำโครงการเดินทางไปราชการชั่วคราวเนี่ย
คุณดูนะอันนี้เดือนเมษานะ

และนี่เดือนมิถุนานี่ปีหกศูนย์นะ นะครับ ค่ะ
ลอกกันเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลย
ต่างเฉพาะวันที่กับเลขหนังสือ

ไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นะครับทุกอย่างเหมือนกันหมด
นะแม้แต่จำนวนรถ
นะ รถทะเบียนอะไร
จำนวนเงินคุณดูอันนี้เดือนเมษาอันนี้มิถุนา
ค่ะ นะครับเปรียบเทียบดู
นะ รถทะเบียนอะไรเหมือนกันหมด
ที่ผมไฮไลท์ดูตรงเฉพาะที่ผมไฮไลท์
นะ เห็นไหม นะ
เปลี่ยนเฉพาะเลขทุกอย่างเหมือนกันหมด
จำนวนเงินมีการเบิกน้ำมันด้วยนะ
ทะเบียนรถเหมือนกันหมด นะ
ดูจำนวนคนที่ไป เหมือนกันทุกอย่าง นะ
เหมือนกันทุกอย่างเลยครับนะ เอกสารที่คุณวีระ
ชี้แจงเนี่ยนะคะมันห่างกันสามเดือน
สามเดือนแต่เหมือนกันหมด
แล้วคำถามคือแล้วมันเหมือนกันไม่ได้เหรอคะ
ก็คือก็มีโครงการเดือนนี้แล้ว
แล้วก็มีโครงการเดือนนี้อีกสามเดือนให้หลังไม่ได้เหรอ?
ผิดเหรอคะ มันเป็นไปไม่ได้
และที่สำคัญก็คือว่าเนี่ยคุณดูนะ
ลำดับที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยหมู่อาร์มเนี่ย
เอาเรานี่ใช่ไหมคะ อ่า ใช่ครับ เขาไม่ได้ไป
แล้วเขาถูกเขาถูกบังคับให้ลงชื่อเบิกเบี้ยเลี้ยง
นี่คือลงชื่อเบิกเบี้ยเลี้ยงตัวเขาเนี่ยยืนยันว่าเขาไม่ได้ไป
และไอ้โครงการนี้มันทำได้อย่างไร ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เข้าใจยัง
คือข้อแรกนะคะเอกสารเหมือนกันห่างกันสามเดือนนะคะ
ข้อที่สองคือมีชื่อของหมู่อาร์มในนั้น
ซึ่งตัวเองยืนยันว่าไม่ได้ไป แล้วคนอื่นไปไหมคะ ครับ
คนอื่นก็ไม่ได้ไป ไม่มีใครได้ไป มันเป็นโครงการ มีจริงไหมอะ
โครงการมีจริงไหม โครงการมันไม่ได้มีจริงไม่ได้ไปจริง
แต่มันมีเอกสารทำจริง เอามาหลอก หลอกเพื่อเบิกเงิน
เข้าใจหรือยัง พอเบิกเงินเสร็จแล้วเรียนถามหน่อย
ไหนก็ถามมาถึงจุดนี้แล้วพอเบิกเงินมาเสร็จแล้ว
เข้ากระเป๋าใครบ้างเข้ากระเป๋าคนเดียวหรือเข้ากระเป๋าทุกคนที่มีชื่อ
หรือเข้ากระเป๋าทุกคนที่มีชื่อแต่มีหักหัวคิวไปเข้ากระเป๋าคนคนเดียว
บางส่วนยังไงมันเป็นยังไง ผมว่าในส่วนของการเดินทางไปราชการนะครับ
น่าจะเข้ากระเป๋าเต็มที่ไม่น่าจะเกินสองคนครับคือหัว กับรองแต่อืม อืม
ส่วนที่เหลือเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย ไม่มีใครได้เข้ากระเป๋าเลยสักคนครับ
ฉันเห็นบางส่วนนะคะลักษณะของโครงการมีทั้งพูดถึงว่าไม่ได้เกิดขึ้น
นะคะแล้วก็มีผู้ส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะที่ทำขึ้นมาแล้วไม่ได้เกิดขึ้น
ทีนี้มันมีลักษณะแบบอื่นบ้างไหมเช่นแพงเกินจริง อ่า หรือว่า กินหัวคิว
คือมันมีลักษณะอื่นบ้างไหมคะที่เราจะออกมาให้ตรวจสอบทุจริตเนี่ยค่ะ
คือถ้าเคสนี้สำเร็จมันจะมีเคสต่อๆไปเรื่อยๆครับมันมีครับผมยืนยันว่ามี
อะงั้นที่ฉันถามใหม่ทิ้งท้ายช่วงแรกคือถ้าเราดูเฉพาะที่มันเปิดมาในข่าวนะคะ
มันจะมีตัวเลขรวมแล้วมันอยู่ที่เราหลักหมื่นเหยียบแสนเองนะ
นี่ฉันไม่หมายถึงว่ามันทุจริตได้มากหรือน้อยไม่ใช่นะ แต่จะบอกว่าคือที่มีเอกสารจริงๆทั้งหมดให้ตรวจสอบเนี่ย ครับผม
มันมากกว่าหลักหมื่นที่เห็นในข่าวไหมคะ
มากกว่าครับ เงินที่มีในในเอกสารเนี่ยยังไม่ครบนะครับ เอกสารเนี่ยเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น
อย่างงบยาเสพติดเบิกไปเนี่ยมีทั้งสองโครงการ สองโครงการโครงการละห้าหมื่นบ้างโครงการละสามหมื่นบ้าง
แต่สิ่งที่ผมเอาออกมามันแค่สองหมื่นเองแต่มันยังมีอีกชุดหนึ่งที่อยู่ที่หน่วย
ซึ่งรายชื่อพวกนั้นก็จะมีลักษณะทำนองเดียวกันกับพวกนี้แหละครับ
คือที่หมู่อาร์มออกมาเนี่ยนะคะคือเราต้องการให้มีการตรวจสอบทุจริตที่ ที่ ที่เฉพาะมีเราอยู่ในโครงการเหล่านั้น
หรือ เราให้ตรวจสอบทุกโครงการซึ่งแม้ไม่มีชื่อเราแต่เรารู้ว่ามันมีการทุจริต
ผมต้องการให้ตรวจสอบทุกโครงการครับ เพราะนั่นคือการกดขี่ข่มเหงผู้ใต้บังคับบัญชาครับ
โดยที่ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเขาไม่ได้ยินยอม
คือเวลาลักษณะของการเซ็นรับเนี่ยมันต้องเซ็นรับเป็นรายบุคคลที่ฉันเข้าใจถูกหรือเปล่า

คือว่ามันระบุใครบ้างคือเบี้ยเลี้ยงที่ได้มันจะต้องเป็นใครก็เป็นตามนั้น
แต่เข้ากระเป๋าจริงมันเป็นอีกแบบนึงมันไม่ใช่กระเป๋าทุกคนที่เซ็น

นิดเดียวเดี๋ยวมาช่วงที่สองคือณตอนนี้นะคะถ้าเราเชื่อที่หมู่อาร์มบอกทั้งหมด
แล้วสมมุติถ้าเขาหาเอกสารได้จริงตามที่เขากล่าวหาหน่วยงาน

ก็ถูกเอาชื่อไปแล้วก็เซ็นชื่อเบิกไปแล้วอะแต่
แต่มันก็ต้องไปสู้กันเวลาขึ้นศาลเนี่ยเขาก็ต้องสู้ในว่าเขาไม่มีเจตนา
เขาถูกบังคับ ผู้บังคับบัญชาบังคับ ค่ะ ค่ะ
เอาตรงนี้ก่อนดีกว่าไหมนี่ สองโครงการเนี่ยหมู่อาร์มเป็นคนพิมพ์เอง
เพราะเขาเป็นเสมียนเนี่ยเขาจะยืนยันได้เลย

นี้เป็นโครงการยาเสพติดสองเอกสารใช่
เนี่ยตัวเขาเป็นคนพิมพ์เองแล้วเขาก็รู้อยู่มันไม่มีโครงการนี้ทำ
มันไม่มีการอบรมจริงตัวเขาเนี่ยเป็นคนทำเอกสารเองเนี่ย อย่างนี้จะอย่างเงี้ยจะจะว่ายังไง คือเหมือนแบบ
คือเหมือนแบบเมื่อกี้เลยคือสองโครงการซึ่งไม่มีอยู่จริง
แล้วสองโครงการนี้มีเอกสารที่ออกมาซึ่งเหมือนกันเป๊ะอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือผม

จะต้องผ่านแผนกโครงการและงบประมาณทั้งหมด
ซึ่งผมเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำอยู่ตรงนั้น
แม้แต่กระทั่งคำสั่งเดินทางไปราชการผมก็ต้องลงทะเบียนคุมเพื่อเบิกงบประมาณ
ผมเป็นคนทำทุกอย่างผ่านผมหมด ผมจะรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับการเงินของหน่วย